ฟังพักเล็กเขาบ้างพัก เล็กที่อยู่ในแปดพักนะพรรคเป็นธรรม ค่ะ
คุณกัณวีคุณกัณวีบอกว่ารอได้ไหม
ก็อีกแค่สิบเดือนสิบเดือนที่สวเขาจะไป
เราก็จะได้ตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้ไง
คือหมายถึงใช้แค่เสียงสอสอสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงขึ้นไปก็ได้แล้ว
อ่าเอายังไงนะครับ
คุณกรณวีนะครับบอกว่าเสนอเสนอสมการใหม่ของการจัด ตั้งรัฐบาล ค่ะ
รอสิบเดือนหรือเจ็บอีกหลายปี
คุณกัณวีเขาวิเคราะห์สมการแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
มีสามสมการคือหนึ่งหาเสียงสวเพิ่มเลือกนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย
หาเสียงสอสอเพิ่มเลือกนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย
หรือสามอื่นแล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม
กรณวีเนี่ยบอกว่าทุกสมการที่ที่ว่ามาคือ
ก้าวไกลต้องลดเพดานนโยบายที่ให้ไว้กับโวตเตอร์ของเขา
คือของเก้าไกลหรือสมการอื่นอาจหมายถึง

ฉะนั้นหากพิจารณาให้ดีแล้ว
ทุกสมการทั้งสามหลักการและอุดมการทางระบอบประชาธิปไตย

คุณกัณวีเสนออีกสิบเดือนรอได้ไหม
รอให้สวเขาหมดวาระไป
แล้วเอาแค่เสียงสอสอห้าร้อยเสียงเนี่ย

อย่างน้อยก็ไม่ต้องมาหาเสียงสนับสนุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงไง
น้ำแข็งเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบก็โอเคแล้วไง
๒๕๑มากกว่า๑นะครับ
มันอาจจะเจ็บบ้างที่ต้องให้รัฐบาลรักษาการต่อไปสักสิบเดือน
คือคุณกรวีพูดมาว่าทนมาได้ตั้งเก้าปี
จะทนอีกสิบเดือนไหมเออนะครับ
แต่ดีกว่าเจ็บอีกหลายสิบปีไหม
หากให้อำนาจนิยมกลุ่มอำนาจอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันก็ฝากคำคมทิ้งท้ายโพสต์ว่า
ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับ
คุณผู้ชมว่าไงคุณผู้ชมจะรอไหม
จะรออีกสิบเดือนอย่างที่คุณกรณวีพักเล็กเนี่ย

พ้นสิบเดือนไปก็สอสออย่างเดียวละ อ่า